เรื่องแรกวันนี้นะคะเกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอดีตตำรวจใช้เสียมทุบหัวหลานเขย

เพราะว่าหลานเขยเนี่ยเมาแล้วก็อลวาดนะคะ
หลังจากนั้นมีการทะเลาะเบาะแว้งกับลุงนี่แหละ

อดีตตำรวจนายนี้เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะต้องจัดการนะคะ
แต่พลั้งมือไปหน่อยเลยทำให้เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพบ้านผือนำกำลังเข้าไปตรวจสอบค่ะ
เหตุคนฆ่ากันตายที่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่บ้านดงบังตำบลโนนทอง
เป็นบ้านของร้อยตำรวจเอกสุดใจภูมุนนาอายุหกสิบสองปีค่ะ
อดีตตำรวจสืบสวนสพบ้านผือ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินปืนได้เสียงได้เสียงปืนก่อนสามนัด
ตำรวจยังไม่เข้าไปทันทีนะคะ
หลังจากนั้นโทรศัพท์ติดต่อเข้าไปที่ร้อยตำรวจเอกสุดใจ
ขอเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อนุญาตค่ะพอเข้าไปบริเวณหลังบ้าน
พบศพนายอัศดาวุฒิภูเวียงอายุสี่สิบเอ็ดปี
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ใต้โต๊ะกับข้าว
มีเสียมมีมีดปลายแหลมทำครัวตกอยู่ข้างศพค่ะ
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นศีรษะถูกทุบด้วยของแข็งจนกระโหลกแตก
ตรวจที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมสามปลอก
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ร้อยตำรวจเอกสุดใจมีบาดแผลแตกที่หน้าผากด้วยนะคะ
แล้วก็รับมือ บอกว่ายอมรับแหละว่าเป็นคนฆ่าคนที่นอนอยู่ใต้โต๊ะ
และในมือก็ถืออาวุธปืนด้วยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสุดใจให้การว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาขอซื้อถ่านไม้สองกระสอบกับตัวเองนี่แหละ
ก็เลยชวนกันตั้งวงดื่มเหล้าขาว
มีเพื่อนบ้านมานั่งดื่มด้วยรวมกันแล้วมีห้าคนค่ะ

ผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมา

เพราะภรรยาไม่พอใจที่ผู้ตายดื่มเหล้าหนัก
ภรรยาหอบลูกหนีกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อบ้านแม่ประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว
ในฐานะญาติผู้ใหญ่อยากให้ไปช่วยพูดกับภรรยาให้หน่อยว่าอย่างนี้
ตนก็บอกว่าวันนี้มืดแล้วมันค่ำแล้ว
พรุ่งนี้เช้าไปเดี๋ยวไปพูดให้นะตอนเช้า

ประกอบกับมีอาการมืนเมาสุรา
ต่อว่าว่าตัวเองไม่รัก
และยังกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุให้เมียหนี
แถมไปคว้าเสียมซึ่งมีด้ามเป็นเหล็กมาทุบที่หน้าผากจนแตก
ตัวเองก็เลยตัดสินใจเตะตัดขาผู้ตายล้มลง

งอีกตนก็เลยใช้เสียมทุบหัวจนตาย
นอนแน่นิ่งจมกองเลือดเลยค่ะก่อนจะเข้าไปเอาปืนในบ้านออกมายิง
ขึ้นฟ้าเป็นการระบายอารมณ์โกรธไปสามนัด นายเนรมิตมีพงศ์อายุห้าสิบ
ห้าสิบปีนะคะเป็นญาติของผู้ตายให้การว่าได้รับโทรศัพท์จาก
ภรรยาของร้อยตำรวจเอกสุดใจบอกว่าผู้ตายมาดื่มเหล้าที่บ้านจนเมา
แล้วก็อลวาดทำร้ายร้อยตำรวจเอกสุดใจให้มานำตัวกลับบ้าน
และภรรยาจึงมาที่เกิดเหตุค่ะพอมาถึงพบผู้ตายนอนจมกองเลือด
นึกว่าแค่บาดเจ็บจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ร้อยตำรวจเอกสุดใจบอกว่าตายแล้วไม่ต้องเอาไปหรอก
ตอนนั้นร้อยตำรวจเอกสุดใจยังคงอยู่ในอาการโมโหนะคะ
ถือเสียมเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาด้วยจากนั้นใช้เสียมฟาดที่ศีรษะ
ก็คือศีรษะที่กลายเป็นศพแล้วนะคะของนายอัศดาวุฒิหลายครั้ง
ตัวเองต้องรีบออกมาค่ะเพราะว่ากลัวถูกทำร้ายเช่นเดียวกัน
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร้อยตำรวจเอกสุดใจฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
กุญแจมือควบคุมตัวไปทำแผลนะคะที่โรงพยาบาลบ้านผือ
เพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บที่หน้าผาก

ที่สถานีตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ